คุณผู้ชมคะถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นกรุงศรีอยุธยาฟีเวอร์
แต่ว่าจริงแล้วบ้านเราเนี่ยมีหลายจังหวัดที่มีโบราณสถาน
มีวัดสวยที่นักท่องเที่ยวเขาอยากที่จะไปเที่ยวชมกัน

ปรากฏภาพภาพหนึ่งค่ะที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์
เป็นผู้ชายคนหนึ่งคาดว่านักจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่แหละค่ะ
ปีนขึ้นไปถ่ายรูปบนพระอาจนะ
ซึ่งโอ้โหคนเห็นเนี่ยเขาสาบแช่งกันเลยนะคะว่าทำแบบนี้ได้ยังไง

ถ้าคุณผู้ชมชอบเที่ยวจะรู้ว่าที่นี่อยู่ที่สุโขทัย

เป็นผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าธีรวุฒิแจ่มโพนะคะ

ขึ้นไปถ่ายรูปบนองค์พระอาจนะที่ประดิษฐานภายในวัดศรีชุม

ลักษณะสาบแช่งกับการกระทำของผู้ชายคนนี้นะคะ

ก็แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะ

เคยมีคนที่คิดไม่ดีแล้วก็กระทำย่ำยีให้เกิดความเสียหายแก่พระอาจนะ

แล้วก็เห็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นด้วย
ก็เลยบอกกล่าวในเฟซบุ๊คกันบอกว่า
ไปตามหาซิว่าผู้ชายในภาพคนนี้คือใคร
ก็ไปตามสืบกันตามช่องทางการเข้าพักที่โรงแรมบ้าง
เข้าพักที่เกสเฮาวส์ต่างในจังหวัดสุโขทัยบ้าง
เพื่อจะได้ตามตัวบุคคลนี้มาขอขมา
เพราะอาจเกิดจากการรู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่ก็คึกขนองก็ได้

หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ
ชาวเน็ตเขาก็มาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่เชื่อว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นชาวต่างชาติ
เพราะว่าถ้าเป็นคนไทยคงจะไม่กล้าถ่ายภาพในลักษณะแบบนี้

เพราะว่าคนไทยเองเนี่ยเขาก็คิดว่ามันจะดูเป็นการลบหลู่แล้วก็ดูหมิน

เขาบอกว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่พระพุทธรูปได้รับการเหยียบย่ำ
จากนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ไม่เคารพโบราณสถานค่ะ